ทีนี้ไปดูที่กระบี่กันหน่อยกรณีแมงมุมอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไปกัดคนจนทำให้เสียชีวิตมาแล้ว
อันนี้เกิดขึ้นอีกหนึ่งกรณีเหมือนกันกับเด็กแปดขวบ
น้องถูกแมงมุมกัดจนตอนนี้ก็มีอาการแพ้อย่างรุนแรง
คุณหมอเองก็มาให้ความรู้ถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยแมงมุมที่ทำให้กัดหรือว่าไปโดนตามร่างกาย
แล้วมีพิษเกิดพิษขึ้นมาเนี่ยจริงแล้วมีห้าชนิด

เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์สุพจน์ภูเก้าล้วน

คือออกมาให้ข้อมูลสองเคสที่ถูกแมงมุมกัดนะคะ
บอกว่ากรณีแมงมุมกัดคนเนี่ยจะมีผลทำให้เสียชีวิตได้
จะต้องเป็นแมงมุมห้าชนิดที่มีพิษรุนแรงเท่านั้น
ชนิดนี้มีอะไรบ้างคือหนึ่งแมงมุมแม่ไม้น้ำตาลค่ะ
แมงมุมแม่ไม้ดำ แมงมุมแม่ไม้หลังแดง ครับ
แมงมุมพิษสีน้ำตาลและแมงมุมสันโดษเมดิเตอร์เรเนียน
โอ้โหแต่ละชนิดนี่ เขาบอกว่าก้นมันจะป่องหน่อย
เนี่ยนะคะคือหน้าตาอาจจะไม่ได้ดูเหมือนแมงมุมทั่วไปที่เราเห็นนะคะ
สันนิษฐานไว้เลยถ้าเจอเนี่ยอาจจะมีพิษได้
หน้าแปลกนะหน้าแปลกดูน่ากลัวน่ากลัวตัวใหญ่นะคะ
ในรายของนางจันทิพย์วงดาวอายุห้าสิบเอ็ดปี
ชาวบ้านเกาะกลางที่อำเภอเมืองกระบี่
หลังถูกแมงมุมกัดจนเสียชีวิต
ไปดูจากประวัติการรักษาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
พบว่าผู้ป่วยเข้ามารักษาแล้ว
ก็มีอาการชีพจรอ่อนตัวเหลืองตาเหลือง
ซึ่งเนี่ยเป็นอาการของโรคตับและทาราซิเมีย
แต่ว่าที่แขนไปเจอรอยช้ำ
ก็ไม่ยืนยันนะคะว่าเป็นร่องรอยการถูกกัดจากแมงมุมหรือไม่
ต่อมาผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ซึ่งก็เป็นเชื้อแบคทีเรียไม่ใช่เชื้อจากพิษของแมงมุม
เหตุที่ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็อาจมาจากหลายสาเหตุได้เหมือนกัน
เองลงความเห็นค่ะว่าเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ก็ไม่ยืนยันนะคะว่าเนี่ยการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าแมงมุมกัดจริงหรือไม่
แต่ว่าญาติผู้ป่วยให้ข้อมูลว่าเนี่ยถูกแมงมุมกัดนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอีกกรณีหนึ่งเนี่ยค่ะ
เด็กหญิงนรินทิพย์ส่งแสงหรือว่าน้องเทียนวัยแปดขวบ
น้องเทียนค่ะถูกแมงมุมกัดที่อำเภอปลายพระยา
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอันนี้น้องหลังจากที่ถูกกัดไปเรียบร้อยแล้ว

ปรานทองเพิ่มยายของน้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นแล้วค่ะ
ที่แขนมีรอยบวมช้ำอยู่เล็กน้อย
เคยเห็นข่าวนะว่ามีคนถูกแมงมุมกัดแล้วก็ตาย
ทีนี้พอหลานมาถูกแมงมุมกัดบ้างก็กลัวค่ะเกิดความกลัวขึ้นมา
แม่ของเด็กนะคะนางสาวนางสาวนันทยาทองเพิ่ม
นี่น้องเอาบาดแผลร่องรอยการถูกกัดมาให้ดู

นี่แขนเด็กนี่บวมขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ
แม่ของเด็กบอกว่าที่บ้านน้องเนี่ยนะคะหลังจากถูกกัด
ก็มีอาการบวมช้ำที่แขนซ้ายเห็นเป็นรอยเขี้ยวกัดเลยนะคะ
หลังจากถูกกัดเนี่ยมีอาการคลื่นไส้มีอาการอาเจียน
ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลปลายพระยา
ส่วนตัวเชื่อค่ะว่าลูกสาวน่าจะแพ้พิษแมงมุม
ซึ่งเป็นแมงมุมสีน้ำตาลเนี่ยค่ะตัวเนี้ย
สังเกตง่ายคือสีก็อย่างชื่อเขาเลย
สี น้ำตาลตัวใหญ่ขายาวตามขาสังเกตดูดีๆจะมีลายลายลายลายอยู่ด้วยนะคะ น้ำตาล ครับ
ทีนี้ก็อยากเตือนชาวบ้านให้ระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าแมงมุมชนิดนี้เนี่ยพบเห็นได้ทั่วไปตามบ้านเรือน

แต่ถ้าคนที่ถูกกัดเนี่ยแล้วเกิดอาการแพ้
ก็อาจจะมีพิษหรือว่าแสดงอาการที่แตกต่างกันออกไป
ถ้าบ้านเริ่มมีหยักย่ายก็รีบทำความสะอาดซะ
ก่อนที่มันจะมากัดเอานะครับ